คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีนี้หน่อยครับ
คดีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอน สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ
เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังในท้องที่ของสพย่านตาขาวนะฮะ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
อยู่ที่กลางซอยยินดีในเขตเทศบาลตะบนย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบว่าเป็นถนนคอนกรีตอยู่กลางซอยนะ
เป็นบ้านห้องแถวชั้นเดียวผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่
ใกล้กันมีหัวกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุสามหัวนะครับ
จากการชนะสูตรพลิกศพ พบว่ามีบาดแผลจากการถูกยิงที่ศีรษะด้านขวาหนึ่งนัด
จากคอด้านขวาหนึ่งนัดใต้ราวนมซ้ายอีกหนึ่งนัด
ด้านหลังมีบาดแผลโดนแทงอีกสองแห่งนะครับ
ผู้ตายนั้นชื่อว่านายพนิษฐ์ อายุ สามสิบเอ็ดปีนายพนิษฐ์ฉิมเรือง
มีอาชีพรับจ้างก่อสร้างแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
ตาบอดข้างขวาเพราะว่าเคยมีเรื่องขัดแย้งกับคนอื่น
แล้วก็โดนทำร้ายมาสองครั้งมีครั้งหนึ่งเนี่ยถูกยิงเข้าที่เบ้าตาขวาทำให้ตาบอด
แล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาสกับผู้กว้างขวาง
ในพื้นที่อำเภอย่านตาขาวอีกนะครับไปตีศีรษะเขาในงานศพนะ
แล้วคนเจ็บเนี่ยเขายังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะทั้งถูกยิงแล้วก็ถูกแทงนะฮะ
ซึ่งพบว่าจากการตรวจสอบอย่างละเอียด
เนี่ยสภาพที่ถูกยิงเนี่ยนะฮะถูกยิงไปทั้งหมดสี่นัดนะครับ
ถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ปห้าแผลด้วยกัน แม่ของผู้ตายบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายบอกว่าจะออกไปบ้านเพื่อนเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยก่อนนั้นลูกชายบอกออกจากไปบ้านเพื่อน บ้าน
เพื่อนอยู่ตรงข้ามกันกับบ้านของตัวเองห่างไปสักสองร้อยเมตรผ่าน
ไปสามชั่วโมงเพื่อนบ้านมาบอกว่าลูกถูกยิงถูกแทงเสียชีวิตอยู่
หน้าห้องเช่า แล้วเมื่อสองวันก่อนลูกชายไปงานศพ แล้วไป
ดื่มเหล้าจนเมามีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับเพื่อนบ้านที่นั่งอยู่ใกล้
ใกล้กันในงานศพก่อนที่ลูกชายจะใช้ของแข็งทุบเข้าไปที่
กกหูของคู่กรณีอย่างแรงหนึ่งครั้งจนเขาบาดเจ็บสาหัสยังอยู่
ที่โรงพยาบาลแล้วก็มาถูกแทงกับถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวาน
นี้เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายต้องมีไม่ต่ำกว่าสองคนแล้ว
เดินมาทางด้านหลัง ก่อนจะใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าไปก่อน
แผล จนล้มลงกับพื้นแล้วก็ใช้ปืนจ่อยิงอีกสี่นัดเสียชีวิต
คาที่ก่อนคนร้ายจะหนีไป วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้น
ที่ไปที่สาราอเนกประสงค์สมาคมชาวย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ครับเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายพนิษฐ์ฉิมเรือง
หรือว่าในบอยนะฮะก็ได้ไปคุยกับแม่ของในบอยนะครับซึ่ง
แม่บอกว่าวันที่ลูกชายเสียชีวิตเนี่ยเป็นวันเกิดอายุครบ
พอดีเลยค่ะไม่คิดว่าลูกชายต้องมาเจอเหตุการณ์แบบ
นี้คนร้ายอุกอาจมากมาก่อเหตุช่วงกลางวันแสกทั้งทั้ง
แถวนั้นมีทั้งชาวบ้านมีทั้งเด็กอาศัยอยู่พลุกพลาด
แต่ก็ยังลงมืออย่างโหดเยี่ยม อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่ม
ตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ทีมข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับอยู่ใน
ซอยยินดีที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังไปสอบถามชาว
บ้านนะฮะก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าคนร้ายที่ชาวบ้านบอก

มากี่คนอะไรยังไงอะนะแต่รู้ว่าได้เดินออกมาจากป่าสวน
ยางพาราด้านหลังห้องแถวระหว่างนั้นนะครับคนร้ายก็ได้
ก่อเหตุแทงผู้ตายแล้วก็ใช้ปืนยิงจ่อซ้ำก่อนจะวิ่ง
เข้าไปในสวนยาง ซึ่งชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ยินเสียงรถ
ขับออกไปนะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคาดว่าคงต้องวิ่งอะวิ่งหนี
ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับชาวบ้านบอกว่าผู้ตายเป็นที่รู้จักดี
ของคนในพื้นที่เนื่องจากผู้ตายอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้อง
ววันเกิดเหตุผู้ตายมาขอเหล้าหนึ่งขวดเพื่อจะเลี้ยงฉลอง
วันเกิดแต่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้และไม่รู้
มีสาเหตุมาจากเรื่องอะไรแต่ว่าตอนนี้ที่แน่คือชาวบ้าน
แถวนั้นหวาดกลัวมาก ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านนะฮะ เพราะว่ากลัวว่า
คนร้ายมันจะกลับมาก่อเหตุหรือมาทำอะไรอีกหรือเปล่าเผื่อ
มันจะบอกว่ามีคนนู้นเห็นคนนี้เห็นอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของคดีตำรวจสพย่านตาขาวบอกว่าจากการสืบสวน
ทราบว่าเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมผู้ตายไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้านก็เหมือน
กับที่แม่ให้ปากคำเอาไว้ สืบทราบว่าเพื่อนบ้านคนนั้นความ
จริงก็เป็นญาติกับผู้ตายเป็นผู้นำท้องถิ่นคนหนึ่งนะเกิดการ
ทะเลาะกันแล้วก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสคาดว่าผู้ตาย
เมาแล้วใช้ขวดตีเข้าที่ศีรษะของเขาแถวกกหูจนบาดเจ็บ
ตำรวจตั้งน้ำหนักประเด็นการสังหารโหดจากสาเหตุนี้มากที่สุด
มีการล้างแค้นกันอะไรอย่างเนี้ยและอีกประเด็นที่พบก็คือ
มขัดแย้งในวงการธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งตำรวจยังไม่ตัด

ส่วนประเด็นที่ผู้ตายเคยถูกอุ้มฆ่ากับพวกรวมสี่รายมาแล้ว
ครั้งในพื้นที่พัทธลุงเมื่อสี่ปีก่อนซึ่งครั้งนั้นก็ถูกยิง
ตาบอดข้างขวาแต่ว่าคนร้ายมันนึกว่าตายทั้งหมดแต่ว่า
รอดมาได้คนเดียวเนี่ยตำรวจก็ยังไม่ตัดประเด็นทิ้งเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าผ่านไปสี่ปีจะกลับมาตามฆ่าอีกหรือเปล่า อืมนะคะ